ทุกวันนี้มีวลีที่บอกว่าผู้ชายหายากขึ้นทุกวันใช่ไหม

ผู้ชายดีก็ยังมีน้อยด้วย

คือเหมือนเป็นแอปที่เหมือนหาเพื่อนนะคะ

พอเขย่าปุ๊บใครอยู่ใกล้หรือว่าคนที่ใช้แอปเหมือนกันเนี่ย

ผู้ชายคนนี้เขาเลือกเหยื่อที่เป็นผู้หญิง

เป็นวิศวกรบ้านมีฐานะดูดี
คือดูแล้วแบบโปรไฟล์น่าสนใจมาก
ถ้าผู้หญิงคนไหนหลวมตัวไปคุยจนสนิทสนม
จนเชื่อใจนัดเจอกัน

นายสุริยันภูโสภาถูกตำรวจกองบังคับการปราบปรามจับได้

คนนี้แหละนายสุริยันนี่แหละที่ใช้แอปพลิเคชันบีท็อก

ที่จังหวัดร้อยเอ็ดในราคาสี่หมื่นบาท

นายสุริยันมาประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์

ผู้ต้องหาก็บอกว่าโอ๊ยเขาเป็นวิศวกรนะ
คุมงานก่อสร้างโรงพยาบาลที่กาลสิน

วันเกิดเหตุเหยื่อบอกว่า
นายสุริยันเนี่ยชวนไปพบที่บ้าน
แล้วก็ชวนกันบอกไปขับรถเล่นกัน
ไปขับรถไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่จังหวัดขอนแก่น

เพราะว่าเหยื่อสาวเนี่ยต้องกลับเข้าไปออฟฟิศ

จังหวะลงไปสแกนนิ้วที่ออฟฟิศนี่แหละค่ะ

ก็เพราะว่านายสุริยันภูโสภาคนนี้
มีหมายจับสามพื้นที่ด้วยกัน

มาแล้วสามจังหวัดทำมาหลายครั้ง
เพิ่งมาถูกจับได้ก็ครั้งนี้แหละค่ะ

บางคนไม่รู้จักบางคนเคยใช้อยู่
ก็เตือนกันนะคะคือมันเป็นแอปพลิเคชัน

โหลดมาในสมาร์ทโฟนในแท็บเล็ต

พอติดตั้งลงชื่อใช้งานเสร็จปุ๊บ
อย่างที่บอกว่าการหาเพื่อนคุยคือเขย่าโทรศัพท์
มันก็จะขึ้นมาให้ดูว่ามีใครใช้บีท็อกบ้าง
ผู้ชายคนนี้เขาก็เลือกเหยื่อที่เป็นผู้หญิง
แล้วก็ลองเข้าไปทักพูดคุยจนเกิดความสนิทสนม

บ้านมีฐานะไหมมีทรัพย์สินประมาณไหนบ้าง
แล้วพอคุยจนไว้ใจคนร้ายก็จะนัดพบ
อาจจะมีทั้งชวนไปเที่ยวบ้างไปทำบุญบ้าง
แล้วถ้าผู้หญิงคนไหนหลวมตัวมาเจอตามนัด
ก็เนี่ยแหละค่ะเป็นโอกาสที่คนร้ายเนี่ย
จะฉวยสกทรัพย์สินหรือของมีค่า
หรืออาจจะมีอะไรที่มันเลวร้ายกว่านั้น
ค่ะ แล้วโปรไฟล์เนี่ยเป็นรูปอะไรก็ได้ไง

เป็นหน้าคนอื่นหน้าใครก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวจริง
ครู่คุณอ่านข่าวรู้หน้ายังไม่รู้ใจเลย

เพราะว่าคือโลกออนไลน์คุณจะเป็นใครก็ได้

คือมีหลายมุมโลกออนไลน์ข้อดีก็เยอะ